มาว่ามีแนวโน้มนะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะ
ขึ้นเวทีปราศัยช่วยพรรคหาเสียง ไม่ไม่ดี เบตแต่จะขึ้นเวทีปรา
แต่จะขึ้นเวทีประสัยเขาบอกว่า สิบ มีนาคมนี้
จะประเดิมเวทีแรกหลายคนตื่นเต้นรอฟังเลยนะคะแต่ขณะเดียวกัน
แก่นำพักเพื่อชาติก็เป็นห่วงนะว่าเอ๊ะ
แล้วสถานะของพลเอกประยุทธ์ที่ตอนนี้ทับซ้อนไปหมดแล้ว
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไงกันแน่เนี่ยมันจะไปสุ่มเสี่ยง
ทำให้การเลือกตั้งเป็นโมคะหรือเปล่า
เราไปฟังหัวหน้าพักพลังประชารัฐกันก่อนนะคะนายอุตมะสาวนายนค่ะ
บอกว่ามีความเป็นไปได้นะที่สิบมีนาคมนี้
พลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค
จะขึ้นเวทีปราศัยครั้งแรก ตอนนี้อยู่ระหว่างการหารือสถานที่ที่ชัดเจนค่ะ
ซึ่งคาดว่าจะจัดเวทีทุกภาคเลย ให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้เจอกับประชาชน
ได้พูดความในใจแล้วก็ได้แชร์แนวคิดต่างๆด้วย
ส่วนกรณีที่วิภาควิจารณ์กันว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นหนึ่งในเป้าโจมตีจากหลายฝ่าย
การมาช่วยพักหาเสียงเนี่ยจะส่งผลต่อคะแนนนิยมหรือเปล่า

ไม่คิดแบบนั้นนะแต่คิดในทางตรงกันข้ามมากกว่า
เพราะว่ากลุ่มโจมตีก็ใช้วาธกรรมเดิมๆนี่แหละ
นิยมของเดิมก็ก็ว่ากันไปนะครับ

ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคอื่นนะครับ
ก็น่าจะ ให้โอกาสนะครับที่จะให้ผู้ที่รับเสนอชื่อทั้งหลาย
มาพบปะกับพี่น้องประชาชน นิยมของเดิม
ส่วนทางด้านนายสมชัยศรีสุธิยากรค่ะ
ผู้สมัครสอสอสมุทรสาครพรรคประชาธิปัตย์
และอดีตกรรมการการเลือกตั้งนะคะก็บอกว่า
กรกตยังพูดไม่ชัดเรื่องการหาเสียงของพลเอกประยุทธ์
จึงขอขยายความในสิ่งที่พลเอกประยุทธ์สามารถทำได้และทำไม่ได้ดังนี้ค่ะ
ผลเอกประยุทธ์จะสามารถช่วยหาเสียงนอกเวลาราชการเท่านั้น
และไม่สามารถใช้ทรัพยากรของรัฐ
เช่นไม่สามารถใช้รถยนต์ประจำตำแหน่ง
ไม่สามารถใช้เจ้าพนักงานของรัฐติดตามอำนวยความสะดวกให้ได้
รวมถึงการเดินทางไปต่างจังหวัดโดยเครื่องบิน
ไม่สามารถใช้เครื่องบินของทางราชการ
แม้ว่าอาจจะมีภารกิจในช่วงกลางวันและหาเสียงตอนเย็น
ก็ถือว่าเป็นการแอบแฝงใช้ทรัพยากรของรัฐ

ก็ต้องพึงระมัดระวังในการเสนอข่าวภารกิจของนายกรัฐมนตรีในช่วงการหาเสียงนะคะ
ให้มีสัดส่วนของข่าวที่ไม่มากกว่าพักการเมืองอื่น
เห็นชัดเจนว่าเป็นการใช้สื่อของรัฐ
เพื่อจะสนับสนุนพักการเมืองใดเป็นพิเศษค่ะ

เพราะว่าตอนนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยควบสามตำแหน่ง

หัวหน้าคอสชมีนายกรัฐมนตรี
คือไม่รู้ว่าในบทบาทแต่ละข่าวที่เราเห็นเนี่ย

แล้วก็ไม่รู้ว่าคือถูกจับจ้องอยู่แล้วถูกไหม
อันนี้ในฐานะ นายกหรือเปล่าอ่าใช่ไหม
และเป็นเวลาราชการแต่ถ้าเกิดว่าช่วงเย็นจะไปช่วยหาเสียงล่ะ

เจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปอำนวยความสะดวกก็ไม่ได้นะ
คืออันนี้มันต้องละเอียดนิดนึง
ซึ่งนายจตุพรพรมพันธ์แก่นำพักเพื่อชาติก็บอกว่า
คือจริงแล้วเนี่ยพลเอกประยุทธ์ไม่ต้องไปปราศัย

เพราะทุกวันศุกร์ก็มีรายการของตัวเอง
สองชั่วโมงใช่ไหมคะก็ได้พูดคุยแนวคิดพูดคุยตอบคำถาม
ก็เยอะอยู่แล้วออกทุกช่องด้วย
แต่สิ่งที่เขาเป็นห่วงหนักเลยก็คือว่า

ตกลงเป็นอะไรที่เขามีแซวกันในอินเทอร์เน็ต

สักพักเป็นบุคคลสาธารณะอันนี้ที่เขาแซวกันนะ
คือหลายคนก็งงแหละว่า
ตกลงท่านท่านเป็นอะไรนะคะท่านเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า
หรือว่าท่านเป็นส่วนไหนยังไงกันแน่
เพราะที่เขากลัวกันไม่ได้กลัวอะไรมากมายหรอก

นำไปสู่การเลือกตั้งให้เป็นโมคะนั่นแหละ

ค่ะแต่ว่าดิฉันก็ยังอยากฟังนะ
ว่าถ้า พลเอกประยุทธ์ขึ้นเวทีปราศัยครั้งแรกเนี่ย
ท่านจะพูดอย่างไรพูดเรื่องอะไรบ้าง

หรือจะเหมือนตอนที่ลงพื้นที่คอรมอสัญจรไหม
หรือจะเหมือนในรายการทุกคืนวันศุกร์ไหม
ค่ะ เออ มันมันก็จะแปลกหูแปลกตาไปอีกนะ
คืออยากรู้ว่ามันจะเปลี่ยนไปไหมจะเหมือนเดิมไหม
ความชัดเจนของแต่ละท่านซอฟต์ลงนะ
ก็เดี๋ยวรอดูกันนะกันนะคะสิบมีนาคม